เรื่องของคุณป้าคนหนึ่งอยู่ที่ปฐุมธานี
ปกติแล้วเนี่ยบินค่าน้ำมาก็สัก
สองร้อย สามร้อย ตามบ้านทั่วไป

แต่ล่าสุดมา เจ็ดพันสี่ร้อย คุณผู้ชม
โอ้โหคุณป้าเงิบเลยไม่มีเงินจ่าย
สุดท้ายถูกตัดมิเตอร์ยกมิเตอร์ไป
เดือดร้อนมากอยากให้ไปช่วยคุณป้าหน่อย
ทำไมจากสองร้อยกลายเป็นเจ็ดพันสี่ได้

อันนี้คือคุณป้าคมคายริมแก้วอายุหกสิบหกปีครับ

ก็พาทีมข่าวไปดูเนี่ยฉันถูกตัดมิเตอร์น้ำเนี่ย
บ้านฉันเนี่ยอยู่ในซอยชุมชนหงษกุล
ถนนพระหลโยธินที่ตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงที่ปฐุม
ไม่มีน้ำใช้เลยเพราะไปค้างค่าน้ำเขาเจ็ดพันสี่
นะฮะก็อยู่ที่การประปาภูมิภาคสาขาครองหลวง
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ยป้าอยู่บ้านคนนี้คนเดียวนะ

ส่วนลูกย้ายไปอยู่ที่ทำงานใกล้ที่ทำงาน
แต่ก็เอาหลานมาเลี้ยงดูสาเหตุที่ถูกตัดน้ำปลาปลาเนี่ย
เพราะค้างการจ่ายค่าน้ำเขาเจ็ดพันกว่าบาท
แต่ปกติแล้วคุณป้าใช้เดือนหนึ่งสัก สามร้อย สองร้อย ไม่เกินนี้ สองถึงสามร้อย บาท
แล้วในช่วงเดือนเมษายนน้ำก็ไม่ค่อยไหล
ก็เลยแจ้งการประปามาตรวจสอบแล้วก็มีการเปลี่ยนมิเตอร์ไป
ในช่วงนั้นเนี่ยคุณป้าเองไม่ได้อยู่บ้านก็ไปอยู่บ้านญาติต่างจังหวัดนะฮะ
ต่อมาพอกลับมาปุ๊บโอ้โหเจอบินเรียกเก็บมา
ในค่าน้ำของเดือนพฤษภาคม เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์
ป้าตกใจมากทำไมมันแพงขนาดนี้ป้าไม่มีเงิน
รายได้ก็แค่เบี้ยผู้สูงอายุเองมันก็ไม่พอจ่าย
สุดท้ายเขาก็ตัดน้ำยกมิเตอร์ไปไปฟังเสียงคุณป้าคมคายหน่อย
เมษาแล้วให้เขามาทำน้ำไม่ไหล
เดือนพฤษภาน้ำเราเลยออกเจ็ดพันกว่าเมษาน้ำเราไม่ไหล
แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้จดมิเตอร์ไว้เลย
เราว่าใช้อยู่คนเดียวครอบครัวเนี่ยนอกนานจะมีลูกหลานมาเยี่ยมสักทีนึง

สี่ร้อยกว่าเพราะว่าหลานลูกมาพักคลอดไง
ก็เสียสี่ร้อยกว่าแล้วมันนี่มันเจ็ดพันกว่า
เราไม่ยอมเราก็ไม่มีตังค์เสียเนอะเงินเดือน
ผู้สูงอายุแค่หกร้อยเอง
เนี่ยป้าบอกว่าพอได้บินมาเจ็ดพันกว่าบาท

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจที่สพครองหลวง

ขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ต้องปิดบ้าน

แล้วก็ฝากเพื่อนบ้านดูแลบ้านให้
ในเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของท่อแตก ค่ะ

น่าเห็นใจนะคะ ไปตรวจสอบให้คุณป้าหน่อยนะคะอืม อืมนะครับค่ะส่วน